ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง

รับทราบดังนี้ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เป็นอีกครั้งที่คนไทยทั้งประเทศได้ชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช
ไปยังสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา
บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ด้านข้างโรงพยาบาลสิริราชปิยมหาราชการุณ
เพื่อส่งวางพวงมาลัยถวายราชศักการะพระบรมราชานุสาวรีย์
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ ห้า และพระรูปสมเด็จเจ้าฟ้าสิริราชกุฏภัณฑ์
จากนั้นได้ทอดพระเนธทัศนียภาพ

ที่อาศัยอยู่สองฝั่งริมคลองบางกอกน้อย

เสด็จพระราชดำเนินจากโรงพยาบาลศิริราช
ไปยังโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา

ของโรงสีข้าวตัวอย่างสวนจิตรดา
และความก้าวหน้าในการดำเนินงานส่วนต่างๆ
โดยได้ประทับบ้านพลังงานแสงอาทิตย์สักระยะ
ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงพยาบาลศิริราช

เสด็จพระราชดำเนินไปประทับเปลี่ยนพระราชอริยาบถ
ณ หอประชุมกองทัพเรือ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร
และทอดพระเนตรทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยา
ท่ามกลางประชาชนที่ทราบข่าว
ได้ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ต่างรู้สึกดีใจที่ได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
และขอให้ทรงเป็นพระมิ่งขวัญของคนไทยตลอดไป
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็น
อีกครั้งที่ประสบกนิกรได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้
ที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระวรกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
จากนั้นเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้า
สำนักพระราชวังได้แจ้งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุข
วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เพื่อเปลี่ยนพระราชอิริยาบถและเพื่อฟื้นฟูพระวรกาย
ในพื้นที่อากาศบริสุทธิ์
ตลอดเส้นทางที่ได้เสด็จพระราชดำเนินผ่าน
มีประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าเดินทางไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท

จะเห็นได้ว่าไม่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะประทับณสถานที่แห่งใด
พระองค์สถิตอยู่ในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศเสมอ
ทุกคนต่างหลั่งไหลไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
แม้จะได้ชื่นชมพระบารมีเพียงแค่วินาที

จะประทับพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวล
อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์

แต่ยังทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานโดยไม่หยุดหย่อน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพัน
พระราชทานพระบรมราชวโรกาส
ให้นายอาสิทธิ์พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี
ประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
นำคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ในฐานะผู้แทนชาวไทยมุสลิม

เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอน

เริ่มดำเนินการโครงการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน

ซึ่งได้พระราชทานพระราชดำริ
และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับดำเนินการ

พระราชทานพระบรมราชวโรกาส
ให้นายนุรักษ์มาประณีต ประธานศาลรัฐธรรมนูญ นำนายวรวิทย์กังสศิเทียม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับพระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวล
อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อฟื้นฟูพระวรกายเป็นเวลา ยี่สิบ วัน
โดยมีคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นักกายภาพบำบัด และพยาบาล ตามเสด็จถวายการดูแลพระสุขภาพ
จากนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับมาประทับอาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช
ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของคณะแพทย์
ซึ่งถึงเวลาที่จะต้องตรวจติดตามพระอาการด้วยเครื่องมือพิเศษ
และถวายตรวจพระสมองด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
โดยได้ติดตามผลการใส่สายระบายน้ำไขสันหลังจากช่องไขสันหลังเข้าสู่ช่องพระนาภีหรือท้อง
ตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
และจะนำผลของการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เป็นแนวการควบคุมการระบายน้ำไขสันหลัง
ในแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ สิบสาม
ได้ระบุผลการตรวจพระปัปผาสะหรือปอดด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ไม่พบการอักเสบ แต่ต้องเฝ้าระวังพระอาการ
เนื่องจากทรงเคยเป็นพระปัปผาสะหรือปอดอักเสบมาแล้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อย
สำหรับผลการตรวจด้านอื่นๆเป็นปกติ
แต่ยังคงต้องถวายกายภาพบำบัด
เพื่อฟื้นฟูพระวรกายอยู่

สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการฉบับที่ สิบสี่

สรุปพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพัน
ซึ่งคณะแพทย์ถวายตรวจพระวรกายอย่างละเอียด
และถวายการตรวจพิเศษพระสมองด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
พบปริมาณน้ำในพระสมองเพิ่มขึ้น
คณะแพทย์จึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ปรับระดับการระบายน้ำในพระสมองอย่างค่อยเป็นค่อยไป
และเฝ้าติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด

ปริมาณน้ำในพระสมองได้ลดลงตามลำดับ
และเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พบว่าปริมาณน้ำในพระสมองลดลงใกล้เคียงกับปริมาณเดิม
แต่คณะแพทย์ยังคงขอพระราชทานถวายกายภาพบำบัดพระอุระหรืออกอย่างต่อเนื่อง
เพื่อช่วยการขับพระเสมหะจนกว่าจะลดลงเป็นปกติ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินจากที่ประทับอาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช
นับเป็นภาพข่าวที่สร้างความสุขให้กับคนไทยอีกครั้ง
ที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพลานามัยที่แข็งแรงขึ้น
จากนั้นวันที่ เจ็ด กันยายน ไปจนถึงช่วงสิ้นปี สองพันห้า
สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์ฉบับที่ สิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงฉบับที่ สิบแปด
แจ้งพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรียงลำดับดังนี้

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีการอักเสบของพระปัปผาสะ
หรือปอดข้างขวาจากการติดเชื้อแบคทีเรีย
พร้อมทั้งมีพระประหลอดหรือไข้สูง
ร่วมกับพระอาการพระวรกายหนาวสั่น

และอัตราการเต้นของพระหทัยเร็วขึ้น
มีพระเสมหะมากและมีการติดเชื้อ

มีระดับความเข้มข้นของออกซิเจนในกระแสพระโลหิตลดลง

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระอาการดีขึ้น
แต่คณะแพทย์ยังถวายพระโอสถปฏิชีวนะ
และน้ำเกลือทางหลอดพระโลหิต
และถวายออกซิเจนผสมอากาศตามความจำเป็น

คณะแพทย์ได้ปรับพระโอสถปฏิชีวนะ
และถวายพระกยาหารทางหลอดพระโลหิต
ถวายออกซิเจนเพื่อให้ระดับออกซิเจนในกระแสพระโลหิต

ร่วมกับการถวายกายภาพบำบัด
เพื่อช่วยขยายพระปับภาสะหรือปอด
และขับเขละหรือน้ำลาย

ความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ
แต่ยังคงมีพระประหลอดหรือไข้
และเสวยพระสุธารสหรือน้ำได้บ้าง

แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ สิบเจ็ด
แจ้งว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

มาตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว
การอักเสบของพระปัปผาสะหรือปอด

ซึ่งคณะแพทย์ยังคงถวายพระกยาหาร
หลอดพระโลหิตอีกระยะหนึ่ง

ด้วยแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ สิบแปด
วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพัน
คณะแพทย์ได้รายงานพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ระบุไม่พบการอักเสบของพระปัปผาสะหรือปอด

และระดับออกซิเจนในกระแสพระโลหิต

พระโลหิตไม่มีการติดเชื้อแล้ว
คณะแพทย์ได้หยุดถวายพระโอสถปฏิชีวนะ
พระกยาหารและน้ำเกลือทางหลอดพระโลหิตแล้ว
แต่ยังคงถวายกายภาพบำบัดต่อไป

ก็มีข่าวดีเริ่มขึ้นตั้งแต่ต้นปี
พระศกนิกรได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีพระวรกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
พระราชดำเนินออกให้ประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
และระหว่างที่ประทับณโรงพยาบาลสิริราช
ประชาชนได้ติดตามพระอาการจากแถลงการสำนักพระราชวัง
และข่าวสารจากสื่อต่างๆอย่างใกล้ชิด